สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
เริ่มต้นกันที่บุรีรัมยูไนเต็ดครับ
หลังจากที่ออกสตาร์ทในเกมไทยลีก
แชมป์เก่านะครับในฤดูการล่าสุดเนี่ย
ยังไม่สามารถที่จะเก็บใช้ชนะในลีกได้เลย

ซึ่งคุณเนวินที่ชอบก็บอกนะครับว่า
ถึงแม้ว่าทีมจะยังไม่ลงตัวก็ตามครับ
บรรยากาศนะครับในการฝึกซ้อมครับเมื่อวานนี้ครับ
ลงซ้อมในช่วงเย็นครับ
โดยคุณเนวินก็ปรับโปรแกรมมานะครับ

เป็นการวอร์มเบาในโรงแรมที่พักแทน
เพราะว่าอาจจะมีอาการป่วยได้ถ้าไปซ้อมสนาม

อุณหภูมิเฉลี่ย แปด องศาเซลเซียส

เจลีกในวันพรุ่งนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ

ในการเล่นทั่วเอเชียปีนี้มันค่อนข้างจะ
น้อยกว่าปีอื่นเนื่องจากว่า

มีเวลาในการรวมตัวกันแบบครบทีม

เกือบครึ่งทีมเพิ่งจะกลับมาจาก

กลุ่มผู้เล่นทีมชาติไทยรวมถึง

คาเบียปาตินโยแล้วก็สเตฟานปาล่านะครับ

เกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

แล้วแฟนบอลชาวไทยเนี่ยต้องการอะไร

เพราะฉะนั้นการแข่งขันในวัน

ผมก็เชื่อว่าเราจะทำเกิน

เราจะกลับมาเล่นในระบบที่

ผมเชื่อในระบบทีมของบุรี
ต่อกันครับที่ผลการแข่งขันฟุตบอลไซปรัสครับรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี นัดสุดท้ายครับทีมบอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับอันดับ ยี่สิบเก้า ของโลกพบกับอิตาลีอันดับ สิบหก ของโลก สองเกมก่อนหน้านี้เราชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ โดยอิตาลีนำก่อนครับจากลูกมงครับของทางโบนันเซียบาบาร่านาทีสิบเก้า รูปร่างเขาก็สูงใหญ่นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นรอง

จากนั้นครับนาทีสุดท้ายของครึ่งแรก

เมื่อโดนภาษีตลาเนี่ยถูกไล่ออกครับ

จากการยิงเหนือชั้นของทาง
ชิปลูกนี้นาทีหกสิบแปด

โดยทีมไทยครับจบเป็นอันดับสามของกลุ่มมีสามแต้ม
นัดต่อไปจะแข่งรอบชิงอันดับเจ็ด

บอกโปรแกรมกันเนิ่นชัยหน้าครับสี่เศร้าที่ประเทศจีนครับ

ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ไทยพบกับจีน

เริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่หกโมงเย็นเลยนะครับ

แล้วก็ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ

ก็ถ่ายท่อ สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้า
ทีถ้าเกิดว่าไทยเข้าชิงชนะเลิศ